ดูเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ
หนุ่มรับเหมาชาวเมียนมาเขาชอบเล่นพารามอเตอร์
ตัวที่บินอยู่บนฟ้าเนี่ยนะฮะแล้วก็ไปซ้อมกันเป็นประจำ
พารามอเตอร์ตัวใหม่มาเมื่อวานก็เลยไปขึ้นบินครับ
ขึ้นบินไปสามไฟล์ทแล้วเขาเรียกสามไฟล์ทนะ
คือบินสามรอบแล้วขึ้นหนึ่งลงหนึ่งอะไรอย่างนี้ครับ
จนกระทั่งไฟล์ทที่สี่ปรากฏไฟล์ทที่สี่
พอขึ้นบินไปได้ลมกระโชกและเขาหักขวาเร็วไปหน่อย
ทำให้พารามอเตอร์ตกหน้ากระแทกพื้นคุณ
บาดเจ็บบนใบหน้าจนเสียชีวิตนะครับ
มันจะมีคลิปคลิปตอนที่ มาพารามอเตอร์นี้กำลังจะขึ้น
คือตัวภรรยาเป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้

ว่าสามีกำลังจะขึ้นพารามอเตอร์แล้ว
นี่แหละคลิปสุดท้ายที่สามีเสียชีวิต
นี่คุณผู้ชมดูคลิปนี้หน่อย
นี่แหละคลิปสุดท้ายที่สามีเธอ

บินขึ้นไปแค่พ้นความสูงของเสาไฟคุณ

ปรากฏว่าหักขวาทีหนึ่งไม่เป็นไร
หักขวาจะเลี้ยวอีกทีหนึ่งตกทันทีครับ
นี่ฮะกลายเป็นคลิปสุดท้ายนะฮะ

ลานดินกว้างเนื้อที่รวมประมาณหนึ่งร้อยไร่
ในพื้นที่ลานดินอเนกประสงค์ของอบจปฐุมธานี
หมู่สองตะบนบ้านฉางอำเภอเมืองปฐุมธานีนะครับ

ได้รับแจ้งว่ามีคนเสียชีวิตนะครับ
คนเสียชีวิตนี่สภาพศพนะใบหน้าเละเลยนะครับ
ก็คือนายวินเนียงอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
สภาพทั้งใบหน้ามีเลือดออกตาออกจมูกแล้วก็ปากนะครับ

ใกล้กันก็มีเครื่องพารามอเตอร์นะครับตกอยู่
ล้อหน้าหลุดแล้วก็พังยับเยิน
หลังชนะสูตรเบื้องต้นได้มอบให้มูลที่นำส่งสถาบันนิติเว
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ
ทีนี้ครับสอบถามภรรยาของผู้ตายซึ่งอยู่ในอาการโศกเศร้านะ
เล่าให้ฟังบอกสามีทำงานเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
แล้วก็สามีเธอชอบเล่นเครื่องร่อนพารามอเตอร์มากนะครับ
แล้วก็มาฝึกซ้อมที่สนามแห่งนี้เป็นประจำนะคุณนะ
เมื่อวานช่วงเย็นสี่โมงเย็นก็มาฝึกซ้อมโดยมีกลุ่มเพื่อน
คนไทยอีกหลายคนก็มาเล่นด้วยนะครับ
กระทั่งเกือบค่ำสามีขึ้นร่อนได้ประมาณสามรอบแล้ว
พอรอบที่สี่นี่แหละเป็นรอบสุดท้าย
จู่สามีก็ดิ่งลงกับพื้นต่อหน้าต่อตาเธอ

จากนั้นทุกคนก็รีบเข้าไปช่วย

สามีบาดเจ็บสาหัสที่ใบหน้าแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
แฟนมาเล่นที่นี่ประจำไหม ประจำเหรอเรามาจากไหนกัน มาจากลาดพร้าวอืมแล้วก็ตอนที่เครื่องเขาตกนี่เราเห็นอยู่ไหมเรามองอยู่ไหมตอนนั้น เรามองอยู่อะ ประจำค่ะ มาจากลาดพร้าวค่ะ อยู่ค่ะ
เราเห็น เห็นทะยานขึ้น แต่ตกลงหนูไม่เห็นเลยแต่วิ่งก็เห็นอยู่ อืมแล้วแล้วเราได้ถ่ายไว้ไหมตอนที่เขาขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้เลย ลมพัดเหรออืมแล้ว ไม่ได้ถ่ายค่ะ ถ่ายอยู่ค่ะ อันนี้เครื่องก็เครื่องใหม่ อ๋อ แล้วเครื่องดับไหม เครื่องก็เครื่องใหม่
นั้นไม่ดับเหรอ นี่แหละครับจริงถามว่าผู้ตายเนี่ย
มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการขึ้นบินพารามอเตอร์ไหม
มีนะคุณนะเพราะว่าเล่นพารามอเตอร์มาประมาณสองปีแล้วนะครับ
และเครื่องที่เอามาฝึกครั้งล่าสุดเป็นเครื่องใหม่ด้วยนะครับ
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายบินขึ้นตามปกติ

ภาษาศัพท์ของคนที่บินเครื่องร่อนเนี่ยนะฮะ
เขาบอกในความสูงประมาณแค่สามสิบเมตรเองคุณ

ครั้งแรกเขาพยายามหักขวาหักขวาเลี้ยวได้สำเร็จ

ดิ่งลงมาทันทีแล้วก็หน้ากระแทกพื้น
แล้วก็เพื่อนบอกว่าสงสัยช่วงนั้นจะมีลมแรงด้วยนะครับ
คือน้องเขา take off ขึ้นมาครับ
Take off ขึ้นมาได้อยู่ประมาณสักไม่เกินเสาไฟเนี่ยแหละครับ

ครับก็เลี้ยวปุ๊บเลี้ยวดอกหนึ่งตรงนั้น
แล้วก็มาเลี้ยวดอกตรงนี้ดอกแต่ว่าเลี้ยวลึกหน่อยอืม
เลี้ยวปุ๊บก็ม้วนเข้าแบบหน้าพลิกตรงนี้ครับ

ที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือไฟล์ที่สามที่สี่แล้วครับ

แกบินอยู่ประมาณสิบนาที
แล้วก็มาลงแล้วก็ตั้งร่มขึ้นใหม่เหมือนซ้อมนะครับ อ๋อ

ลมด้วยแล้วก็ดึงลึกครับ
เลี้ยวเยอะอะไรอย่างนี้
แหละครับเขาบอกว่าลมด้วยแล้วก็ดึงลึกด้วยนะฮะ
แล้วก็อาจจะทำให้สายบังคับร่ม

แต่ว่าหน้ากระแทกพื้นจนเสียชีวิตนะครับ